มากันที่ลูกทุ่งสาวของเรากันบ้างดีกว่า
บอกเลยล่าสุดทำคอนเทนต์มูเตลู

น้องเรไรเนี่ยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสายมูไง
รายการเรไรให้โชค

เธอก็พาไปทำบุญไหว้พระไง
รวมถึงขอเลขให้กับ เอฟ ซี ที่ติดตามด้วย

แต่งานนี้ก็ไม่ไหวถูกชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่า

เขาบอกว่าพี่คะหนูเนี่ยไม่เคย

ตามที่หลายคนเขาเมาส์เลยสักนิดเดียว

หนูตั้งใจที่อยากจะทำบุญจริง

คนได้รับรู้ว่าแต่ละวัดและที่นั่นที่นี่เนี่ย

ยืนยันค่ะไม่เคยหากินกับทางวัดเลยสักนิดเดียว

เหมือนเขาพาเราให้เรามาอยู่จุดนี้ค่ะ
เลไลก็รู้สึกว่าดีใจที่
อย่างน้อยสำหรับคนที่คิดดี

เพราะว่าที่เราไปเราตั้งใจ
แล้วเราก็เลยคิดว่ามัน
เราไม่ได้มาหากินตรงนี้เรารู้ตัวเองอยู่แล้ว

เขาก็จะรู้ว่าเราไม่เคยมาทำอะไรตรงนี้เลย

ชีวิตประจำวันเราเป็นแบบนี้อยู่แล้ว

เธอเข้าวัดบ่อยออล่า

คือตอนแรกเราคิดว่าน้องเลไลเนี่ยเออ

เราเราก็เรียกติดเรียกติดเรียกเขาน้องเลไล แต่หน้าเด็กมากเลยนะก็ให้โชคจริงไม่ได้หากิน
กับวัดนะจ๊ะส่วนที่ล่าสุดโดนนำภาพไปใช้ในเฟซบุ๊ก
เปลี่ยนชื่อเป็นบาร์บี้ขยี้ใจ
คนอื่นงานนี้สาวเรลัยบอกมันไม่ใช่หนูนะพี่ไอ้บาร์บี้ขยี้ใจเนี่ย
หนูเนี่ยถูกปลอมเยอะมากหากไม่หยุดนะก็จะเตรียมไปดำเนินคดีทางกฎหมายค่ะ
พร้อมฝากบอกแฟนด้วยกับเนี่ยช่วยกันสอดส่องนิดนึง
อะไรปลอมเนี่ยส่งข่าวนิดนึงไม่อยากให้คนอื่นเขาโดนหลอกจ้า
เออคุณผู้ชมค่ะเรื่องบุญก็ว่ากันไปแต่ว่ามันก็ต้องมีมารผจญนิดนึง
ของแบบนี้ถ้าใครไม่อยากให้ถูกหลอกแฟนคลับก็ช่วยบอกแล้วกัน
ใช่แล้วค่ะต้องระมัดระวังกันด้วยนะเดี๋ยวนี้มีเพจปลอมเฟสปลอมเยอะแยะมากมายนะคะคุณผู้ชมค่ะ